คุณผู้ชมถ้าพูดถึงจังหวัดกาลสินเนี่ยหลายคนก็นึกถึงฟอสซิลไดโนเสาร์
การเด็กเนี่ยมีการพาไปเข้าค่ายด้วยนะไปขุดฟอสซิลไดโนเสาร์
แต่ว่าล่าสุดค่ะที่ภูผาธาตุในอำเภอห้วยพึ่ง
ชาวบ้านเนี่ยเขาไปเจอฟอสซิลโบราณซึ่งตอนแรกเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นอะไร
รวมถึงไปเจอรอยเท้าเสือดึกดำบันด้วยนะคะ
ก็ทำให้นางธิดาลีอาจนักธรณีวิทยา
พร้อมกับเจ้าหน้าที่จากพิพิธภัณฑ์สิรินทร
ลงพื้นที่เข้าไปตรวจสอบซากฟอสซิลแห่งใหม่

หลังจากที่มีคนรายงานมาว่าไปเจอซากฟอสซิลนี้
เจ้าหน้าที่ทำการเก็บภาพกลับมาเพื่อวิเคราะห์อย่างละเอียดนะคะ
แล้วก็มารู้ว่าฟอสซิลที่เจอเนี่ย
เป็นฟันช้างสายพันธุ์ปัจจุบันอายุประมาณหนึ่งร้อยปีค่ะ
แต่ยังไม่สามารถระบุรายละเอียดได้มากกว่านั้น
เพราะว่ามีซากฟอสซิลหายไปหลังค้นพบด้วย
นางธิดาลีอาจนักธรณีวิทยาบอกว่า
ซากฟอสซิลที่พบบนภูผาธาตุจากการสำรวจแล้วเนี่ย
พบว่าเป็นชิ้นส่วนของฟันช้างยุคปัจจุบันอายุไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยปี
ซึ่งชิ้นส่วนที่พบมีจำนวนน้อย
เจ้าหน้าที่จึงต้องเก็บไปตรวจสอบอย่างละเอียด
ส่วนรอยเท้าสัตว์ที่พบบนลานหินเนี่ย
เบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นรอยเท้าเสือในยุคโบราณค่ะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องนำไปตรวจสอบให้แน่ใจอีกครั้งนะคะ
ซึ่งภูผาธาตุนี้มีความสวยงามแล้วก็เหมาะสม
ที่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่
ให้ประชาชนไปชมรอยเท้าสัตว์ในยุคโบราณ
เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดด้วย

หลังจากที่มีการค้นพบซากฟอสซิล
มีผู้คนขึ้นไปดูหลายส่วนเลยนะคะ

ก็ไปพบว่าซากฟอสซิลหายไปด้วย
จึงอยากจะวอนขอให้ผู้ที่เก็บเอาซากฟอสซิลไปเนี่ย

เพราะว่านี่ถือเป็นสมบัติของชาติค่ะ
แล้วก็หวังอยากที่จะเก็บเอาไว้ในพื้นที่ที่ค้นพบให้สมบูรณ์ด้วย

แล้วก็สืบทอดรุ่นต่อรุ่นเอาไว้ให้นานที่สุดค่ะ